ไปดูเหตุแทงกันตายที่จังหวัดลบบุรีหน่อยนะคะ
มือมีดไม่ใช่ใครที่ไหน
ขี้หึงค่ะหึงเมียระแวงเมีย
คุยกับใครไม่ได้ก็คิดว่าจะไปปันใจให้กับชายอื่น

ฝ่ายเมียบอกว่ามันทุกข์ใจเหลือเกินก็เลยขี่มอเตอร์ไซค์ไปหาเพื่อนบ้าน
จะไปปรับทุกข์ผัวก็ขี่มอเตอร์ไซค์ตามเมียไปอีกค่ะ
ไปก่อเหตุจ้วงแทงเมียตัวเองตายต่อหน้าเพื่อนบ้าน
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนี้นะคะช่วงสายสาย
หลังจากที่เกิดเหตุแล้วก็ตำรวจลงพื้นที่ไปจุดเกิดเหตุ
ตำรวจเนี่ยเป็นตำรวจจากสพหนองม่วงจังหวัดลบบุรีนะคะ
พอไปถึงที่บ้านหลังจุดเกิดเหตุเนี่ยไปพบผู้เสียชีวิตก็คือ
นางสมคิดพวงพิกุลอายุห้าสิบปีถูกแทงด้วยบาดแผลถูกแทงด้วยมีด
ใต้ราวนมด้านขวาหนึ่งแผลนะคะแล้วก็ห่างจากศพเล็กน้อยเนี่ย
พบมีดปลายแหลมเปื้อนเลือดตกอยู่หนึ่งเล่ม
เป็นอาวุธที่ใช้ทำร้ายนางสมคิดผู้ก่อเหตุก็คือผัวนี่แหละค่ะ
ชื่อว่านายวัญชัยศรีนวลอายุห้าสิบสองปีหลังจากที่ก่อเหตุเสร็จปุ๊บ
หลบหนีเลยนะคะวันนี้ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
คุณสุดปรีดามหายศเดินทางไปที่บ้านของนางกฤษณา
เชื้อโคงอายุหกสิบเก้าปีเป็นบ้านจุดเกิดเหตุเป็นเพื่อนกับผู้ตาย
กฤษณาเล่าบอกว่าตนเองกับนางสมคิดเนี่ย
นั่งพูดพูดคุยกันเรื่องทั่วไปปรับทุกข์กันถามไทยสารทุกข์สุขดิบ
สักพักหนึ่งค่ะนายวัญชัยผู้ก่อเหตุขี่มอเตอร์ไซค์ตามมาเลยค่ะ
มาหาเมียแล้วก็เดินปรีเข้ามาหานางสมคิต
ตรงเข้ามาบีบคอเลยนะคะไม่พูดพร่ำทำเพลง
เขานั่งปรับทุกข์กันแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นนายวัญชัยเนี่ยค่ะ
ทะเลาะกันสักพักหนึ่งบีบคอนางสมคิดแบบไม่ทันตั้งตัว
ทะเลาะกันแรงมาก คุณกฤษณาบอกว่าเห็นท่าไม่ดีแล้วค่ะ
พยายามที่จะไปห้ามปรามนายวัญชัยแต่นายวัญชัยไม่สนใจค่ะ
นางสมคิตตอนนั้นพยายามหนีตายเข้าไปในครัวของบ้านของนางกฤษณา
สักพักหนึ่งนายวัญชัยเดินตามไปติดพร้อมกับเปิดเสื้อแล้วหยิบอาวุธมีดที่พกมาด้วย
ถามนางสมคิดไปถามผู้ตายไปว่า มึงจะเอาเหรอ ถามไปแบบนี้ค่ะ
จากนั้นนายวัญชัยก็ดึงมีดที่เตรียมมาจ้วงแทงไปที่ท้องของนางสมคิดหนึ่งครั้ง
นางสมคิต เดินมาประคองบาดแผลนะคะขอความช่วยเหลือและสุดท้าย
นพิษบาดแผลไม่ไหวนะคะล้มลงเสียชีวิตที่ห้องครัวเลยค่ะ
หลังก่อเหตุนายวัญชัยซึ่งเป็นผัวที่บอกว่ารักเมียมากหึงเมียมากเนี่ยนะคะ
ก่อเหตุเสร็จปุ๊บหนีไปเลยหนีไปเลยนะคะ
คุณกฤษณาเล่าต่อบอกว่าตอนนั้นตกใจกลัวมากทำอะไรไม่ถูกแล้วค่ะ
ได้แต่ยืนแบบงงอยู่นะคะว่ามันเกิดอะไรขึ้น
แอบที่โอ่งน้ำรองให้คนมาช่วยเหลือ
นักข่าวของเราก็ถามว่าอยากหนีไหมทำไมไม่วิ่งหนี
ตอนนั้นคุณกฤษณาบอกว่าใจมันหนีไปแล้วแต่ตัวมันหนีไม่ได้นะคะ
เพราะเจ็บขาหนีไม่ไหวทำอะไรไม่ได้
แต่ก็ยังนับว่าโชคดีนะ
นายวัญชัยไม่คลั่งขนาดถึงว่าหันเอามีดมาจ้วงแทงตัวเองด้วย
ไม่งั้นก็น่าจะมีสองศพงานนี้นะคะ
เอ้าผัวเมียคู่นี้ทำไมหยอกกันแรงจัง
ใช้ค่อยพูดกันผัวเมียน่ะ
เขาบอกเขาเขาเลิกเสื้อกันเลย

เขาก็เอามีดขึ้นมาจ่อว่าอ้าวอย่าไปทำแบบนั้นสิ
คุยกันคุยกันให้รู้เรื่อง

แทงเลยป้าก็ลุกป้ากลัวนะ

หนูไม่ไหวแล้วแจ้งตำรวจที

กลัวมากร้องเสียงหลงชาวบ้านได้ยินหมดเลยเนี่ย
ไปถามใครได้เลยแถวนี้

ตาไปไหนไม่ได้แล้วอะขามันไปแล้วอะ

โอ้ไอ้นี่มันอุกอักอุกอักมาก

ไปไปฆ่าที่อื่นทำไมจะมา

ไม่เคยปีปากป้าน่ะไปคุยกับลูกเขาแล้ว

เขาก็บอกว่าให้แนะนำให้ป้าทำบนบ้านซะ

นี่ค่ะป้าก็เห็นเหตุการณ์ทั้งหมด

ตกใจกลัวมากป้าก็ตั้งคำถามแหละ

ก็ไม่ควรฆ่าสักที่ไม่ควรฆ่ากันเลย

ไปพูดคุยด้วยวันนี้นักข่าวของเราไปอีกหนึ่งจุดนะคะ
ก็คือวัดคิรินาครัตนารามที่ลบบุรีนั่นแหละค่ะ
จุดนี้เป็นจุดที่ทำพิธีศพของนางสมคิดผู้ตาย
แล้วก็นักข่าวของเราเนี่ยคุณสุดปรีดาได้มีโอกาสไปคุยกับลูกชายของผู้ตาย
ก็คือนายนิรุธบุญนาคอายุสามสิบปีนะคะ
นายนิรุธเล่าให้ฟังบอกว่าตอนเกิดเหตุตัวเองกำลังทำงานอยู่
สักประมาณตอนนั้นสิบเอ็ดโมงครึ่งได้รับโทรศัพท์จากญาติบอกว่า
แม่ถูกนายวัญชัยแทงตอนนั้นในใจก็คิดว่าแม่คงไม่ได้เป็นอะไรมาก
แต่ไม่กี่นาทีให้หลังต่อมานะคะญาติโทรมาบอกอีกทีว่า
แม่ตายแล้วแม่ไม่อยู่แล้วตอนนั้นนายนิรุธบอกว่าอึ้งมากทำอะไรไม่ถูกเลย
ไม่คิดว่าแม่จะจากไปเร็วแบบนี้นะคะ นายนิรุธยังเล่าต่อว่า
นายวัญชัยกับแม่เนี่ยคบกันได้ประมาณปีกว่าก็มีศักดิ์เป็นพ่อเลี้ยงนะคะ
บกันได้ปีกว่าที่ผ่านมาทั้งคู่เนี่ยทะเลาะกันเป็นประจำ
แต่ก็ไม่เคยมีการถึงขั้นลงมือลงไม้กันรุนแรงแบบนี้
ครั้งนี้ตนเองก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าอะไรกันแน่ที่เป็นสาเหตุ
ที่ทำให้นายวัญชัยเนี่ยถึงขั้นก่อเหตุโหดเหี้ยมเช่นนี้นะคะ
ก็ทะเลาะกันอย่างนี้คือเหมือนเป็นเรื่องปกตินะครับแต่ก็ใช่แต่
แต่ก็ที่ผ่านมาก็ไม่ถึงขั้นลงมาลงมือกันเลยไม่ถึงขนาดนั้น
แต่ไม่ถึงขั้นลงไม้ลงมือกันแค่ทะเลาะกันแล้วก็แยกย้าย
เขาผู้ก่อเหตุนะครับเขาก็ไปอยู่บ้านเขาส่วนแม่ก็อยู่บ้านแม่ครับ

ไม่ครับก็ปกติทั่วไปนะไม่มีอะไรเลยนะ
ไม่คิดว่าจะเกิดเรื่องแบบนี้มากกว่า
ทีนี้ค่ะทางด้านของนางสาวพยอมเป็นนามสมมุตินะคะ
อายุห้าสิบสามเป็นเพื่อนของนายวัญชัย
เขาก็บอกว่าจริงแล้วนายวัญชัยเป็นคนน่ารักนิสัยดีอัธยาศัยดีนะ
เมื่อวานรู้ข่าวแทบจะไม่เชื่อเลยว่านายวัญชัยก่อเหตุ
ปกติแล้วไม่ได้เป็นคนใจร้อนก็เลยอาจจะมีบางอย่างที่ทำให้เหลืออดจริงหรือเปล่า
ควบคุมอารมณ์ไม่อยู่แล้วก็พลั้งมือก่อเหตุ
เพื่อนก็บอกว่าไม่รู้เหมือนกันว่าลึกแล้วทั้งคู่เขามีปัญหาอะไรกันหนักหนาขนาดไหน
ไม่เห็นเขามีอาการแบบนี้นะ
ก็เป็นคนที่พูดกันแบบเหมือนทั่วไป
แล้วก็ไม่เคยได้ยินว่าเขาจะเหมือนเขาได้เมีย
ก็ไม่เคยว่าเขาจะตีเมียตีอะไรอย่างนี้
เขาเป็นคนหน้าตาดีก็ได้ข่าวว่าได้เมียสองหรือสามคนอะไรทำนองนี้แหละ
จ้ะ แต่เราก็ไม่รู้ว่าสาเหตุที่แท้จริง

ไม่ค่ะ โดยทั่วไปที่เรารู้จักในฐานะเพื่อนก็คือเขาเป็นคนน่ารักนั่นแหละ จ้ะ
ถ้าพูดโดยรวมเขาเป็นคนดีนั่นแหละ
ผัวเมียกันนะเนาะก็
คงจะอะไรกันหรือเปล่าเราก็ไม่เข้าใจเพราะว่ามันอยู่ห่างกันตอนนี้

พันธุ์ตำรวจโทสุเวทม่วงทองสารวัตรสอบสวนสพนม่วงจังหวัดลบบุรี
จับตัวนายวัญชัยคนก่อเหตุได้แล้วนะคะ
วัญชัยรับสารภาพว่าทำลงไปเพราะว่าทะเลาะกันมาก่อน
ผู้ตายเป็นคนชอบบ่นบ่นทุกวันแต่ภรรยาก็บ่นเป็นปกตินั่นแหละ
ภรรยาบ่นแต่นายวัญชัยบอกโมโหมากจริง
เมืองต้นนะคะตำรวจก็ตั้งข้อหาฆ่าคนตายโดยเจตนา
และเรื่องของการพาอาวุธไปในที่สาธารณะนะคะ